กินกันต่อเนื่องเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะไปกันที่สงขลานะคะ
อำเภอสะดาวเนี่ยเขามีร้านอาหารเก่าแก่อยู่ร้านหนึ่ง
เป็นร้านอาหารตามสั่งธรรมดาธรรมดานี่แหละ
แต่ว่ามีอายุเก่าแก่กว่าเจ็ดสิบปีแล้ว
ที่สำคัญเขามีเมนูที่เป็นแบบเมนูจีนด้วยนะ

ร้านนี้มีชื่อร้านว่าร้านเจ๊อายปั๊วตาตา

ดูนะกระทะเต็มไปหมดเลย
เป็นร้านแบบห้องแถวอยู่ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงครองแงะ

เป็นต้นตำรับของเมนูอาหารชื่อแปลกที่มีชื่อว่าปั๊วตาตำ

ซึ่งเป็นสูตรอาหารที่คุณพ่อของเจ๊อายคิดค้นขึ้นมา

หน้าตาของเมนูนี้ก็จะเป็นลูกผสมระหว่างราดหน้ากับผัดซีอิ๊ว
แต่ว่าจะมีน้ำแบบคลุกคลิกนิดนึง
อะไรนะลูกผสมลาดหน้ากับผัดซีอิ๊ว
เป็นลูกครึ่งนะเนี่ยคุณธรรมดาที่ไหนต้องอร่อยเด็ดแน่เลย
วิธีการทำก็จะเริ่มจากนำเส้นก๋วยเตี๋ยวมาผัดกับน้ำมันน้ำมันก่อน

จนสุกหอมเป็นสีน้ำตาล
จากนั้นก็นำมาผัดกับน้ำราดหน้าที่มีเครื่องนานาชนิดมากมาย
ซึ่งมีให้เลือกทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบครบเครื่อง
ก็คือจัดเต็มมาเลยทั้งปลาหมึกกุ้งตับเนื้อหมูเนื้อไก่และเต้าหู้ทอด

นี่แหละค่ะคุณบางคนก็บอกว่าเออก็เหมือนรัดหน้าเหมือน

แต่ว่าก็เป็นลูกผสมไง รัดหน้ากับผัดซีอิ๊วรวมกัน

เขาบอกว่ารสชาติก็จะคล้ายกับคุณกินรัดหน้ากับผัดซีอิ๊วรวมกันนั่นแหละ
คุณลองเอาราดหน้ากับผัดซีอิ๊วมาเทรวมกันแล้วคุณก็ทานดู

ที่แบบ น้ำ ครับ มันผัดลงไปพร้อมกัน
ถูกต้องมันก็จะเข้มข้นกลมกว่านะฮะ

ด้วยว่าครอบครัวขายอาหารตามสั่งแบบนี้มานานเจ็ดสิบปีแล้วคุณ

ซึ่งราคาแบบธรรมดาอยู่ที่จานละห้าสิบบาท
ส่วนแบบครบเครื่องที่มีทั้งหมูตับเนื้อไก่เต้าหู้ทอดกุ้งอะไรเนี่ยนะ
บาทถือว่าไม่แพงเลยนะคะ
โดยตอนนี้เจ๊อ่ายก็เริ่มที่จะมีการถ่ายทอดสูตรไปรุ่นลูกรุ่นหลานบ้างแล้ว
แต่ว่าก็ยังคงทำเองแสดงฝีมือต่อไปเพื่อเอาใจลูกค้าจ้ะ

ก็ทำไปเรื่อยๆเพราะลูกค้าก็ยังอยากทำอยู่ ก็ทำเรื่อยๆใช่ก็เลยมีคุณน้องๆอะไรขึ้นมาแล้ว น้องๆหลานๆก็ก็ทำได้หมดแล้ว จ้ะ ทำได้หมดแล้วนะฮะ แล้วเราเราเราเปิดร้าน
เนี่ยกี่โมงถึงกี่โมงครับ เที่ยงสิบสองโมงถึงสี่ทุ่ม สิบสอง
เที่ยงนะฮะ ถึงสี่ทุ่ม ครับผมแล้วช่วง ค่ะ ถึงถึงสี่ทุ่ม
ลูกค้าเยอะช่วงไหนครับ ช่วงเที่ยงกับเย็นตอนเย็น หัวค่ำ เอ่อขอได้ถามนิดนึงเอ่อลูกค้า
อะไรฮะเป็นเมนูหลักเลยที่ชอบมาก ที่ชอบมากก็
อีกหนึ่งเมนูเด็ดได้ยินไหมคะเมนูที่น่าลิ้มลองมากก็คือ
ที่เด็ดอยู่ที่หมูที่เขาหมักด้วยเกลือน้ำตาลแป้งพริกไทยกระเทียมซีอิ๊วขาว
แล้วก็นำมาทอดจนกรอบอร่อยค่ะคุณ